คุณผู้ชมค่ะด้านสาวงามจากโดมินิกันนะคะ
หลังจากที่ถูกปลดฟ้าผ่ากลายเป็นมิส
อดีตมิสอินเตอร์เนชินัล สองพันสิบห้า ค่ะ
ต้องบอกเลยว่ามีความเคลื่อนไหวผ่านอินสตาแกรมส่วนตัวของเธอออกมาแล้ว
ใช่แล้วค่ะซึ่งอันนี้ก็ออกมาชี้แจงนะคะ
ว่าเธอไม่ได้ถูกปลดแต่ว่าขอถอนตัวออกจากตำแหน่ง
สแกรนดอินเตอร์เนชินัล สองพันสิบห้า ด้วยตัวของเธอเอง
ซึ่งก็ดูเหมือนว่าจะเป็นหนังคนละม้วนกับที่องค์กรมิสแกรนด์ได้ออกมาให้สัมภาษณ์ก่อนหน้านี้ค่ะ
อเนียกราเซีย มิสแกรนด์อินเตอร์เนชั่นแนล สองพัน
ล่าสุดก็ได้ออกมาโพสต์ชี้แจงเรื่องราวที่เกิดขึ้น

ที่ให้การสนับสนุนเธอมาตั้งแต่เริ่มต้นจนจบตามธรรมเนียมแล้ว
สาวงามจากโดมินิกันก็ยังได้เผยถึงสาเหตุ
ที่ทำให้เธอต้องลงจากตำแหน่งอีกด้วย
โดยเผยว่าสำหรับคำถามที่หลายคนยังสงสัยกันว่า
ซึ่งเธอขอตอบอย่างชัดเจนตรงนี้เลยว่า
เธอขอถอนตัวจากตำแหน่งดังกล่าว
เพราะเธอกังวลเรื่องความปลอดภัยของตัวเองเป็นหลัก
รวมถึงความเป็นอยู่และอนาคต
ทั้งนี้ก็เป็นเรื่องยากสำหรับการตัดสินใจ

แต่ยังคงต้องพัฒนาในบางเรื่องอยู่
ซึ่งเธอเข้าใจว่าได้ปฏิบัติภารกิจสมบูรณ์
ตามที่ได้รับมอบหมายและข้อตกลงแล้ว
แต่เรื่องความปลอดภัยถือเป็นสิ่งที่สำคัญ
ซึ่งทำให้เธอต้องลุกขึ้นมาปกป้องตัวเอง
เมื่อต้องเดินทางไปในต่างประเทศโดยลำพัง

โดยที่ไม่มีผู้ติดตามรวมถึงการคุ้มกัน
โดยเฉพาะการถูกคุกคามทางเพศ
เยือนประเทศซูดานใต้อีกด้วย
ซึ่งทางกองประกวดเองก็ทราบถึงปัญหาดังกล่าว
อกจากนี้เธอยังคำนึงถึงสวัสดิภาพ

แต่กองประกวดจะต้องคำนึงถึงสิ่งนี้
เพื่อดูแลผู้ที่จะมาทำหน้าที่นี้ต่อจากเธอ
ซึ่งก็คือสาวงามจากประเทศออสเตรเลีย

ซึ่งอันเนียเองก็หวังว่าแคลร์จะพบกับความสุข
ขณะที่ทีมข่าวบันเทิงไทยรัฐทีวี
ได้สอบถามข้อมูลเบื้องต้นไปยังกองประกวด

ส่วนสาเหตุที่อเนียกาเซียต้องเดินทางไปต่างประเทศคนเดียว
ก็เพราะเกิดจากการที่เธอขอเดินทางกลับไปยังบ้านเกิดสหรัฐอเมริกาเป็นการส่วนตัว
และไม่ได้กลับมายังประเทศไทยตามกำหนด
ทำให้ตารางที่วางไว้ต้องเลื่อนออกไป
และเธอต้องเดินทางไปยังซูดานใต้เพียงลำพัง
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นทางทีมงานของกองประกวดก็ได้ไปสแตนบายรอรับอยู่แล้วที่ประเทศปลายทาง
ซึ่งก่อนหน้านี้นางงามเจ้าของมงกุฎทั้งสองปีที่ผ่านมาก็ได้เดินทางไปทำภารกิจที่ซูดานใต้
แต่กลับไม่มีปัญหาแต่อย่างใดค่ะ